มีผู้ป่วยยืนยันสะสมในประเทศไทยนะครับ ห้าสิบเก้า รายนะครับ แล้วก็รักษาหายแล้วเนี่ย สามสิบสี่ รายนะครับ แล้วก็ยังรักษาอยู่ที่โรงพยาบาล ยี่สิบสี่ ราย เสียชีวิตหนึ่งราย
เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอคนป่วยนะฮะแล้วเรารู้ว่ามันจำกัดอยู่ตรงนั้นนะครับไม่ได้ต่อไปเป็นรุ่นที่สองรุ่นที่สามรุ่นที่สี่รุ่นที่ห้าเนี่ยมันก็คือเรียกว่าจำกัดนะครับ จำกัดก็คือแปลว่ายังควบคุมได้นะครับก็คืออยู่ในระยะที่สองนะครับ ถ้าเรารักษาป้องกันตัวเอง ก็หมายความว่ากินร้อนช้อนกลางล้างมือบ่อยๆ เรารู้ตัวว่าเราเสี่ยงนะเราก็ป้องกันตัวเอง
เหมือนกับเรารักษาป้องกันคนอื่นใช่ไหมครับเพราะถ้าเราไม่ป่วยเราก็ไม่แพร่เชื้อให้คนอื่น
ถ้าเรารักษาป้องกันคนอื่น ก็เหมือนกับเรารักษาป้องกันตัวเอง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เรากลับมาอีกครั้งโดยที่ยังไม่ได้เข้าสู่ระยะที่สามนะคะอันนี้ภาษาชาวบ้านอย่างเราเราก็คือว่ายังไม่ได้ระบาดเข้าสู่ระยะที่สามนะคะแต่ทีนี้เขาก็คงมีคำเทคนิคในการอธิบายในวงการกัน
ว่าระยะที่สองระยะที่สามแตกต่างกันแบบไหนนะคะถ้าเข้าสู่ระยะที่สามแล้วดิฉันต้องสั่นกว่านี้หรือเปล่านะคะ
แล้วก็เอาแล้วเอกสารที่หลุดมาระยะที่สามมันแปลว่าอะไรกันแน่นะคะ
ตอนนี้มีหลายเรื่องทีเดียวนะคะที่ประเทศไทยยังถูกวิพากษ์วิจารณ์จากพวกเรากันเอง
ในแง่ของการบริหารจัดการนะคะซึ่ง ก็ต้องยอมรับค่ะว่ารัฐบาลต้องรับเรื่องนี้ให้ได้
เพราะว่ามันถึงเนื้อถึงตัวประชาชนทุกคนไม่เกี่ยวกับรวยจนใดทั้งสิ้นนะคะ
แล้วก็นะตอนนี้ตัวเลขที่มันค่อนข้างกระจัดกระจาย
เฉพาะตัวเลขของคนที่ลักลอบทำงานที่เกาหลีใต้กลับมามีปัญหาจริงไหม เจ็ดสิบแปดสิบ คนหนีด่านเหรอนะคะ
หรือนอกเหนือจากนี้เอ๊ะทำไมบางคนกลับมาจากพื้นที่เสี่ยงก็ไม่ได้เห็นกัก
อ้าวตกลงการที่บอกว่าวัดแล้วไม่เจอไข้ตรวจแล้วไม่เจอเชื้อแปลว่าออกไปไหนก็ได้๑๔วันไม่มีความหมายแล้วหรือ
แล้วไม่เจอไข้ตรวจแล้วไม่เจอเชื้อแปลว่าออกไปไหนก็ได้สิบสี่วันไม่มีความหมายแล้วหรือ
นะคะนอกเหนือจากนี้เมื่อปรากฏพบแล้วว่าใครคนใดคนหนึ่งมีเชื้อนั้นเนี่ยนะคะ
คนที่อยู่รอบตัวเขาออกไปกี่รอบวงที่ต้องระวังตัว
พื้นที่ที่เขาเคยไปคนที่เขาเคยเจอต้องทำตัวอย่างไรบ้างนะคะ

หนึ่งท่านเนี่ยมาเพราะว่าเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานด่านหน้าเราป่วยไปแล้วนะคะ
อย่างที่เราเคยบอกว่าหน้ากากอนามัยหรือว่าอุปกรณ์ต่าง
อย่าลืมว่าหมอพยาบาลและคนด่านหน้าคือคนที่จำเป็นที่สุด
พวกเขาไม่ควรเจอปัญหาหาหน้ากากอนามัยไม่ได้นะคะ
สองท่านค่ะท่านแรกค่ะอาจารย์มาบ่อยนะคะ
อาจารย์คือรองศาสตราจารย์พิเศษในแพทย์ทวีโชติพิทยสุนนท์
ผู้ทรงคุณวุฒิคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติ
เป็นที่ปรึกษากรมการแพทย์และกรมควบคุมโรคนะคะ
อีกหนึ่งท่านค่ะรองโฆษกสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะคะ
พันตำรวจเอกเชิงรนริมพดีสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ

ฉันจะเลือกท่านใดท่านหนึ่งก็ไม่ได้ค่ะ
รักทั้งสองท่าน รักจะถาม
ขออนุญาตอาจารย์ทวีถามท่านรองก่อนนะคะ
รองโฆษกค่ะคือณตอนนี้เรียนอ่านเจอมันเหมือนจะมีหลายข่าว
แต่ที่แน่เนี่ยคนหนึ่งคือถ้าเราเอาสังกัดสตมนะคะ
ตรวจคนเข้าเมืองตกลงแล้วมี มีคนของเราป่วยกี่คนแล้วคะที่ยืนยันนะคะ
เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองนะครับเป็น น้องที่เพิ่งตรวจพบว่า
มีอาการน่าสงสัยว่าจะเป็นเชื้อไข้หวัดโควิดสิบเก้าเนี่ยนะครับ
มีอยู่คนเดียวเอง นะน้องก็เป็นตำแหน่งผู้บังคับหมู่ ค่ะ
ฝ่ายตรวจคนเข้าเมืองขาเข้าด่านตรวจคนเข้าเมืองท่ากาศยานสุวรรณภูมินะครับ
ที่ตรวจเจอนะครับแค่คนเดียวฮะตอนนี้ ค่ะตก
แล้วก็ไปกันตามอารมณ์ของตัวเอง
ผมเรียนอย่างนี้ อย่างนี้คุณจอมขวัญต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะครับแปลว่าอะไรคะ
ว่าการปฏิบัติงานของเจ้าที่ด่านตมสนามบินเนี่ย
มันอยู่ตรงหน้าประตูของประเทศ

ไม่น้อยกว่าแสนคนทั้งเข้าทั้งออกนะครับ
เดือนหนึ่งประมาณไม่น้อยกว่าสามล้านคน
ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์นี้มาเนี่ยนะครับ
ทางตมเนี่ยผมคิดว่า
เป็นหน่วยงานที่มีความตื่นตัวสูงนะ
ทั้งท่านพบตรท่านพลตำรวจเอกจากทิพย์ชายจินดาเองท่านก็มีความห่วงใย

บอกว่าให้ด่านตมทุกที่เพิ่มความเข้มในการตรวจ

มาตรการแรกเนี่ยคือดูแลตัวเองก่อน ดูแลตัวเองหมายถึงว่าใส่ตัวหน้ากากอนามัย
แล้วก็ใส่ถุงมือยางอย่างที่เห็นกันนะครับ
อันที่สองเนี่ยการฉีดพ่นพ่นทำความสะอาดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อทุกสิบนาที
เนื่องจากว่าอุปกรณ์เครื่องมือของเราเนี่ยนะครับมันอาจจะมีความเสี่ยงในการติดสัมผัสต่างๆเนี่ยนะครับ
อันที่สามก็คือ ท่านท่านผู้การตรวจคนเข้าเมืองสองเนี่ย
ท่านก็สั่งให้มีการตรวจวัดอุณหภูมิเจ้าหน้าที่ก่อนเข้าปฏิบัติงานและหลังปฏิบัติงาน
เราทำกันมาอย่างนี้เนี่ยสองเดือนกว่านะครับ
จนกระทั่งเมื่อวันที่เจ็ด มีนาที่ผ่านมานะครับช่วงบ่ายก่อนที่จะออกเวรกันไป
ก็มีน้องซึ่งมีอาการครั่นเนื้อครั่นตัวนะครับก็มีการตรวจวัดอุณหภูมิก็มีอุณหภูมิสูงเกินกว่า สามสิบเจ็ด
ทางเราก็ดำเนินการตามมาตรการที่เรากำหนดไว้เนี่ยเมื่อน้องมีอาการไข้
เราก็ส่งไปให้โรงพยาบาลตอนนั้นเนี่ยเราส่งไปที่ราชกระบัง
ให้หมอคุณหมอที่รัฐกระบังช่วยตรวจนะครับคุณหมอก็บอกว่าลักษณะอย่างนี้ให้มีอาการเสี่ยง
คือการสอบสวนอาการไข้นะครับ น้องก็เข้ากระบวนการนี้ไปจนกระทั่งวันรุ่งขึ้นนะครับ
เนื่องจากมีค่าเป็นบวกนะครับภาษาทางหมอผมไม่แน่ใจไง
เพราะฉะนั้นกระบวนการต่อไปเนี่ยก็คือเราไม่ได้จบอยู่แค่น้องไม่สบาย
เรามีวิธีการปฏิบัติซึ่งเป็นแผนกำหนดว่าหากมีโอกาสพลาดขึ้นมา
เหมือนกับกรณีน้องเนี่ย ทางสารวัตรที่กำกับดูแลแล้วก็ท่านภูมิกับขาเข้า
ท่านก็สั่งการเลยว่าน้องที่เป็นบัดดี้ ให้เข้ารับการตรวจทันทีนะครับ
ซึ่งขณะนี้ก็สบายใจว่าไม่ติด ไม่ติดเชื้อ
แต่เพื่อความสบายใจก็ให้พักดูอาการที่บ้าน สิบสี่ วันก่อน
นี่คือเพื่อความสบายใจเพราะฉะนั้นเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดฮะ
นอกจากนั้นเนี่ยยังเข้าไปดูที่บ้านพักของน้องที่ไม่สบายนะฮะที่ป่วยเนี่ยนะครับ
ก็ทราบว่าพักอยู่คนเดียว ก็ตรงนั้นก็แจ้งสาธารณสุขทำความสะอาดอะไรไปนะครับ ค่ะ
แล้วก็ยังมีเพื่อนสนิทของน้องเขาอีกคนนึงทราบว่าเป็นชาวไต้หวัน
อันนี้เราก็ตอนแรกก็มีแนวโน้มว่าสงสัยว่าติดเชื้อมาจากคนนี้หรือเปล่า
แต่ก็สบายใจได้ว่าณขณะนี้คุณหมอดูแล้วไม่ใช่ไม่ติดเชื้อ

ทีนี้ทีนี้คนนี้เนี่ยนะคะที่บอกว่าเจ็ดมีนาที่มีไข้สูงแล้วก็คลั่นเนื้อคลั่นตัวอาการมีแค่นี้เลยเหรอคะ

แล้วก็คือตกลงว่าอยู่ขาออก

มีใครไอใส่อยู่ที่แออัดไปจับโดนอะไรยังไง

โอกาสของการเสี่ยงเนี่ยมันมีโอกาสเสี่ยงเยอะมากคุณจอมขวัญ
วันหนึ่งเนี่ยคนเข้าออกเป็นแสนคนอย่างที่ผมบอก นะครับ อ่า อ่าค่ะ
เพราะฉะนั้นโอกาสโอกาสพลาดเนี่ยมันมีแต่เราพยายามลดความเสี่ยงให้มากที่สุด

ว่าถ้าไม่มีมาตรการซึ่งซึ่งเรากำหนดไว้ตั้งแต่แรกนะ
ความเสียหายในการติดเชื้อมันอาจจะมีตัวเลขที่สูงกว่านี้ นะครับ
นี่สองเดือนกว่าเนี่ยเราเพิ่งมีเจ้าหน้าที่พลาดมาคนเดียว
ซึ่งมันก็มีการสอบถามพฤติกรรมว่าเป็นยังไง
เพราะว่าเราคิดว่าเราพยายามทำดีที่สุดแล้ว
มันอาจจะเป็นไปได้ว่าการใส่ถุงมือหรือหน้ากากบางทีมันถอดวาง
ผมก็เพิ่งทราบจากคุณหมอว่าการถอดหน้ากากออกมาวางบางทีอยู่บนโต๊ะ
สัมผัสหรือเผลอใส่ถุงมือก็จริงอยู่
แต่เผลอจังหวะนั้นคันตาป้ายขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว
นี่ก็เลยเป็นอุทาหรณ์ซึ่งเราก็บอกรีบเตือนไปที่น้องที่ทำงานที่หน้าด่านทุกคนบอกว่าไม่ได้
ต้องมีสติในระหว่างการปฏิบัติ งาน เ พราะโอกาสเสี่ยง สูงนะครับ ใช่ใช่ ใช่เผลอได้ ค่ะ
คุณจอมขวัญผมฝากนิดนึงเถอะอย่า
อย่าไปซ้ำเติมเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานด้วยการปล่อยข่าวในลักษณะที่ว่า
มีผู้สื่อข่าวบางท่านโทรถามมาบอกว่าเนี่ยมีข่าวว่าตมตายไปคนหนึ่ง

ผมผมว่าในสถานการณ์อย่างนี้เนี่ยสังคมไทยเราอย่าไปทำอย่างนั้นนะฮะ
แล้วก็ไปกระเทือนเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติอย่างเช่นตั้งข้อรังเกียจเนี่ย
เจ้าหน้าที่ตมซึ่งปฏิบัติหน้าที่สนามบินสุวรรณภูมิ
ต้องเรียนอย่างนี้ครับเราทำหน้าที่ประตูแทนคนไทยทั้งชาตินะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะคือที่ฉันถามขาเข้าขาออกเพราะว่าเราอ่านเจอขาออกตกลงเป็นขาเข้า
ที่ถามย้ำคือให้เข้าใจตรงกันส่วนเรื่องที่มีนักข่าวเช็คข่าวอันนี้ไม่แน่ใจก็
แล้วแต่สำนักไหนสำนักนั้นแล้วกันนะคะ ฝากไปด้วยนะ ฝากคุณจอมขวัญสื่อไปด้วยแล้วกัน
นายกสมาคมหรืออะไรคะดิฉันเนี่ย มาที่อาจารย์ค่ะอาจารย์ทวีค่ะเบื้องต้นก่อนเลยคือว่า
วันนี้ที่มีการประชุมกันนะคะที่นายกนั่งหัวโต๊ะนะคะเอาเบื้องต้นก่อนนะคะอาจารย์
คือตอนนี้เวลานักข่าวจะถามข้อมูลอย่างเป็นทางการทั้งหมดถาม ถามศูนย์ซึ่งสังกัดกระทรวงสาธารณสุข
หรือถามศูนย์ซึ่งเป็นศูนย์บริหารสถานการณ์การระบาดโควิด สิบเก้า ของของของของรัฐบาลคะ
คือคือศูนย์เนี่ยนะฮะตอนนี้เนี่ยของของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเราจะ เราจะพยายามที่จะมุ่งเน้นไปที่ความเจ็บป่วยจำนวนเคสติดต่อยังไงแนะนำยังไงส่วน ศูนย์ของภาครัฐบาลเนี่ยนะ ฮะอันนี้ก็จะเป็นบริหารจัดการของทั้งประเทศ นะครับ ค่ะค่ะ อืม คืออย่างนี้ค่ะคือทางรายการเราเนี่ยนะคะได้โทรศัพท์คือคือเราลองเช็คข้อมูลดูนะคะว่าตกลงเวลาเราจะเราจะเอาข้อมูลศูนย์กลางเราจะถามที่ศูนย์ซึ่งสังกัดนายกเลยหรือว่าถามศูนย์
สอทอซึ่งปกตินักข่าวจะไปรอสอทอแถลงทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมคะคือตกลงแล้วเนี่ยถ้า เอ่อถ้าเป็นงานที่นอกเหนือจากร่มของสาธารณสุขไปที่ศูนย์นายกเหรอคะ
อย่างนี้เวลาถ้าที่ฉันจะถามเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสาธารณสุขดิฉันก็ถามนายกได้ใช่ไหมคะ
ไม่ทราบค่ะนี้ ถ้าแต่คิดว่าคิดว่าคงจะคงจะเป็นเป็นแบบนั้นเขาต้องมีความเชื่อมโยงกัน นะครับ อ๋อ ค่ะ คือ อย่างนี้เวลาประชุมกันนี่พอนั่งสอทอเสร็จต้องไปนั่งสำนักนายกอย่างนี้ด้วยปะคะ
ผมไม่ทราบนะฮะอันนี้ก็ ไม่เป็นไรงั้นดิฉันถามอันนี้ค่ะอาจารย์ขาอาจารย์อย่างนี้ค่ะคือตกลงแล้ววันนี้ที่มันมีข่าวออกมาที่ไม่แน่ใจว่าอาจารย์จะตอบแทนได้ด้วยหรือเปล่านะคะคือมันมีข่าวบอกว่ามีการสั่งปิดศูนย์กักตัวแยกโรคโควิดทุกแห่งแล้วก็ใช้ลักษณะของการกลับ กลับไปสังกัด พื้นที่บ้านของตัว
คือผมเพิ่งทราบตอนบ่ายนี้นะ ฮะ ซึ่งถ้าดูจากหลักการแล้วหลักการเดียวกัน ก็คือมีการกักตัว นะฮะ แต่ที่ไหนเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่ทาง ทางภาครัฐเนี่ยนะฮะจะมีการบริหารจัดการหลังจากที่มี มีประสบการณ์มาบ้างแล้ว นะครับว่าจะคค่ะ ค่ะ อ่า อืม ค่ะ วรจะจัดการระดับไหน

เดี๋ยวผมช่วยช่วยอาจารย์หน่อยดีกว่า

จากว่าผมเองได้ได้มีส่วนร่วมในการประชุมนะครับกับท่านนายกรัฐมนตรีวันนี้ที่ทำเนียบรัฐบาลน่าจะเป็นเรื่องเรื่อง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

การบริหารจัดการค่อนข้างยากท่านนายกมนตรีท่านก็เป็นห่วงนะครับ
ท่านก็เลยให้มีการกระจายนะครับโดยโดยการ
หากมีการเดินทางมาจากสี่ประเทศบวกสองเขตปกครองพิเศษแล้วเนี่ย
ก็จะมีการจัดส่งโดยกระทรวงคมนาคมเนี่ย
นำไปที่จังหวัดต่างนะครับ
โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยท่านจะเป็นเจ้าภาพในการดูแลในรายละเอียดพวกนี้
ส่วนรายละเอียดในเชิงลึกเนี่ยเดี๋ยวผมขอให้หน่วยที่เกี่ยวข้อง
ท่านได้เป็นผู้ชี้แจงเองดีกว่าแต่เบื้องต้นเนี่ยจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ
คือเดิมเนี่ยนะคะคือจริงแล้วจะมีศูนย์ใหญ่อยู่หลายศูนย์
ซึ่งส่วนมากก็จะเป็นของทหารนั่นแหละใช่ไหมคะพื้นที่ที่ใช้ก่อนหน้านี้นะคะ
ทีนี้ เนื่องจากมันมีอยู่หลายปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะคะรองโฆษกก็คือว่า
อย่างเช่นความไม่พร้อม จำนวนไม่พอนะคะหรือว่า ระดับความเป็นอยู่
อาจจะ ไม่ดีเท่าที่เขาคิดว่าเขาควรจะได้รับเนี่ยนะคะหรือแม้กระทั่ง
คือที่ฉันอ่านข่าวของคนที่แม้กระทั่งคนที่เดินทางเพื่อไปเข้าศูนย์ต่างอย่างนี้
รู้สึกว่าตั้งแต่ต้นทางระหว่างทางและเมื่อไปถึงปลายทาง
เขาไม่เห็นจะรู้สึกว่ามันจะเข้มงวดเลยมันเกิดจากปัญหาเรื่องการบริหารจัดการ
หรือมันเกิดจาก มันเกิดจากองค์ความรู้ด้านสาธารณสุขกันแน่คะ?
ผมคิดว่าหลายหน่วยงานพยายามช่วยกันนะครับในเรื่องนี้
ในประเด็นนี้ทาง ท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็เป็นห่วงนะครับ
ท่านวันนี้มีประชุมมีท่านรองนายก รัฐมนตรีทั้งสาธารณสุขคมนาคมต่างประเทศนะครับ
หน่วยงานที่ได้เข้ามาคุยกันแล้วก็พยายามอุดจุดอ่อนในเรื่องนี้
ผมเรียนคุณจอมขวัญอย่างนี้นะจริงเนี่ยผมเป็นผู้แค่เข้าร่วมประชุม
แต่ว่าผมได้มีโอกาสรับฟังบรรยากาศของการประชุมเนี่ย
ผมเรียนยืนยันว่ารัฐบาลเองเนี่ยมีความใส่ใจในเรื่องนี้นะ
แล้วก็มีความเป็นห่วงเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศไทยนะครับ
เราไม่เคยมีประสบการณ์ในเรื่องนี้มาก่อนจากการปฏิบัติงานในฐานะที่ผมเป็นผู้ปฏิบัติด้วยนะ
สนามบินเองก็ดีเนี่ยเราพยายามเรียนรู้บทเรียนทุกครั้ง
และพยายามที่จะหาทางอุดจุดอ่อนทุกครั้งนะครับ
เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้เนี่ยผมเชื่อว่าทุกหน่วยงานเนี่ยมีความตั้งใจและพยายามให้ดีที่สุด
ในการที่จะอุดปัญหาที่เกิดขึ้นทุกเรื่องแล้วก็มีการอัปเดตทุกวันนะครับ
อย่างที่สนามบินเองก็เดียเนี่ยผมทราบจากท่านผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองว่า
ท่านนายกท่านเป็นห่วงนะโทรให้ทีมงานเนี่ยโทรมาตรวจสอบ ความเรียบร้อยความพร้อมต่าง
แล้วก็อัปเดตสถานการณ์ทุกวันนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกคนเนี่ยพยายามช่วยกัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยอย่างการขนส่งไปอะไรต่างเนี่ย
ถ้าที่ฟังเหมือนผมผมไม่ได้สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองไม่ได้รับผิดชอบตรงนั้น
แต่ในกระบวนการในระหว่างทางมันอาจจะมีติดขัดบ้างเล็กน้อย
หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยตรงนั้นเนี่ยผมคิดว่าเขามาตรการที่พยายามแก้ไขอยู่
เดี๋ยวคือเรียนเอาคำถามให้เข้าใจก่อนนะคะ
คือเราไม่ได้กำลังบอกว่าความไม่ห่วงใยไม่ใส่ใจไม่เอาจริงจังไม่ใช่นะคะ

เพราะฉะนั้นถามถึงตัวปัญหาถ้ามาติดอะไรต้องบอกเราอย่างนี้นะคะ
คำถามก็คือว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันมีเรื่องของสถานที่ในการจุคนไม่พอด้วยถูกไหมคะ
แล้วก็นอกเหนือจากนี้เนี่ยการนิยามว่าใครต้องเข้าสู่ศูนย์
ฉันอาจจะเรียกชื่อผิดนะคะศูนย์กักตัวเนี่ย
คือมันกักตัวเฉพาะคนไทยชาวต่างชาติซึ่งมาจากที่เดียวกัน
ไม่ได้ถูกกักตัวถูกไหมคะเพราะว่ามันมีลำดับการกักตัวในหลายแบบ
ใช่ไหมคะอย่างเช่นตัวเองคนต่างชาติซึ่งไม่ใช่คนไทย
แต่มาจากที่เดียวกับคนไทยเนี่ยกักตัวเอง
คนไทยซึ่งมาจากที่เดียวกับคนต่างชาติถูกกักของรัฐถูกไหมคะ
แล้วก็ยังมีแยกย่อยไปอีกคำถามก็คือว่าตกลงแล้วเนี่ย
อันนี้เราไม่ได้เกี่ยงความห่วงใยและความตั้งใจทำงานนะคะ
มันมีปัญหาเรื่องการบริหารจัดการถูกต้องไหมคะ ก็ต้องให้คุณหมออธิบาย ดีกว่าตรงนี้ ครับ เดี๋ยวผมขอเสริมนิดหนึ่งตรงนี้เดี๋ยว คุณหมออะพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเพราะว่ามันมีคำถามว่า
แล้วที่มีการปิดศูนย์ต่างๆเพราะความไม่พร้อมที่ออกมาตามสื่อจริงหรือไม่และนอกเหนือจากนี้ทำไมคนไทยกับชาวต่างชาติซึ่งมาจากที่เดียวกัน
ถึงมีวิธีปฏิบัติต่อคนสองกลุ่มไม่เหมือนกันสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะ
ทำให้สะสมขึ้นไปอยู่ที่ ห้าสิบ
แต่ว่าอย่างที่บอกนะคะว่าจำนวนคนที่หายเนี่ยก็มากนะคะคุณผู้ชม
คือหายไปแล้วหายเนี่ยคือหมายถึงว่ารักษาหาย
นะคะสามสิบสี่นะคะยังอยู่รักษาในโรงพยาบาล
แล้วก็ตัวเลขผู้ที่เสียชีวิตจากโรคนี้ยังมีเพียงแค่หนึ่ง
ทีนี้เรากลับมาค่ะในส่วนของหกรายที่เพิ่มขึ้นมา
ก็มีทั้งคนที่กลับมาจากต่างประเทศในพื้นที่เสี่ยงนะคะ
แล้วก็เป็นคนที่ต้องทำงานกับความเสี่ยงนะคะ
ซึ่งในส่วนนี้เองค่ะเมื่อสักครู่นี้ที่อาจารย์ทวีจะอธิบายคือ
คำถามคือว่าตกลงแล้วเรียนขอกลับมาเรื่องปิดศูนย์ก่อนนะคะ
เรื่องปิดศูนย์ต่างตกลงมันเป็นที่การบริหารจัดการ
จำนวนการรองรับไม่พอความไม่พร้อม
หรือมันเป็นแนวคิดของกระทรวงสาธารณสุข
ที่บอกว่าเอาคนไปอยู่ด้วยกันเยอะแล้วเสี่ยงคะ
ท่านรองเมื่อกี้ได้กล่าวนำไปแล้วนะครับว่า
นี่เป็นครั้งแรกนะฮะที่ที่ประสบการณ์ทั้งในชีวิตผมที่ที่เป็นแพทย์มาเนี่ย
ว่ามีการเอาคนไปกักกันไว้เพราะฉะนั้นเราจะเห็นประเทศอื่นตอนนี้
ก็มีการกักกันนะครับแต่แต่ละประเทศเนี่ยมีแนวคิดแตกต่างกัน
แล้วแต่แต่ว่าแต่ละประเทศจะคิดแบบไหนเหมาะอย่างไร
เหมาะนี่สำคัญมากเลยนะเพราะแต่ละประเทศเนี่ยไอ้ความสามารถอะไรต่างๆเนี่ยไม่เท่ากัน
เพราะฉะนั้นการที่เอาไปอยู่ที่ศูนย์อันนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้อง
ไปกักกันไว้สิบสี่วันแล้วค่อยว่ากันอีกที
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเป็นประสบการณ์ครั้งแรกนะครับที่เรามีอย่างนี้
เขาก็เลยเอาประสบการณ์จากอูฮันตอนนั้นที่เป็นนักศึกษา ร้อยสี่สิบ กว่าคนเข้ามา
ลองเอาแบบนั้นแต่ตอนนี้ ประเด็นนี้เนี่ยคนมากกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าคน
ซึ่งเป็นเป็นประเด็นที่ใหญ่มากนะครับเพราะฉะนั้นก็คงจะมีการ
อย่างไรก็ตามก็มีการพยายามคิดว่าทำยังไงถึงจะเหมาะที่สุด
ไม่ว่าทั้งทางภาคของกระทรวงสาธารณสุขทั้งทางภาคของกระทรวงมหาดไทย
แล้วก็อื่นเราก็ต้องมาคิดกันว่ายังไงที่เหมาะที่สุด
แต่สรุปแล้วเนี่ยฮะก็คือต้องมีการกักกัน
คือตกลงแล้วนะตอนนี้วิธีปฏิบัติเนี่ยคือยังมีการกักตัวอยู่นั่นแหละ

น่าจะขยายไปเป็นลักษณะพื้นที่สังกัดเป็นแบบมหาดไทย
คือแต่ละจังหวัดไม่ได้มีศูนย์ที่รับเหมือนกับ

อย่างสัตหีบอย่างอะไรก็ไม่มีแล้วนะคะ

คือการลงไปที่หน่วยย่อยในลักษณะของมหาดไทย

คือแต่ละจังหวัดพร้อมที่จะรับ

บุคลากรการแพทย์คุณหมอคุณพยาบาลอุปกรณ์นะคะ

เพราะว่าต่อให้ไม่ใช่ศูนย์ใหญ่
เป็นศูนย์ของจังหวัดจังหวัดก็รับอยู่ดีอะค่ะ

เป็นแต่ละจังหวัดแต่ละจังหวัดพร้อมเหรอคะอาจารย์
เขาเตรียมตัวกันมาแล้วนะฮะมีการเตรียมตัวกันมาแล้วนะครับ
เรื่องนี้เนี่ยมีการเตรียมตัวมาตั้งตั้งหลายสัปดาห์แล้ว
เตรียมตัวแม้กระทั่งมีการไปมองว่า
ตอนนี้เนี่ยโรงแรมหลายแห่งนะครับผู้เข้าพักน้อยมาก

ก็เลยไปแบบเหมือนกับไปเช่าโรงแรมแล้วก็ให้กลุ่มนี้ไปพัก
แต่ปรากฏว่าก็เกิดมีเสียงต่อต้านกันเยอะมากนะครับ
ต่อต้านว่าโอ้โหมาอยู่ใกล้บ้านฉัน
หมายถึงว่าจากในพื้นที่จากในพื้นที่ พื้นที่
ยังไม่ทันไรเลยมันก็จะเกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้นมา
เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เขาต้องคุ้นคิดให้หนัก
เพราะว่าเอาไปอยู่ในที่ที่ดีหน่อย
แต่เสียมวลชนมวลชนก็จะมายืนแห่ป้าย
เพราะฉะนั้นไม่ง่ายนะครับปัญหาเหล่านี้เนี่ย

อาจารย์เรียนขอความรู้อาจารย์อย่างนี้นะคะ

เดียวกันกับกลุ่มที่เป็นคนไทย
ซึ่งจะไปเที่ยวมาอยู่อย่างถูกกฎหมายที่ต่างประเทศ

เมื่อกลับมาคนสองกลุ่มคนละเชื้อชาติกัน

ทำไมวิธีปฏิบัติต่อทั้งสองกลุ่มนี้ไม่เหมือนกันคะ
เวลาเวลาเราเฝ้าดูอาการเขาอะค่ะ
คือทั้งทั้งสองกลุ่มเนี่ยมีจะมีการกักกันทั้งคู่
แต่การกักกันเนี่ยถ้าเผื่อเป็นกลุ่มคนไทย
เขาก็จะไปกักกันที่อยู่ตามศูนย์ที่กล่าวไปแล้ว
แต่ถ้าเผื่อนักท่องเที่ยวเดี๋ยวนี้น้อยมากนะครับ
ใช่ไหมฮะท่านท่านรองน้อยมากเลย
มันจะเหลืออยู่นิดเดียวเท่านั้นเองคือกลุ่มที่เป็นนักธุรกิจ
ซึ่งยังมีธุรกิจอยู่ในเมืองไทยซึ่งกลุ่มนี้เนี่ย
เป็นกลุ่มที่เรารู้อยู่แล้วว่า
เขาก็มีมีการปฏิบัติตัวเนี่ยก่อนออกมาเนี่ยเขาก็รู้อยู่แล้วนะครับ

เพราะฉะนั้นเขาจะมีการกักกันตัวเองเพราะเขามีถิ่นที่อยู่ในเมืองไทย
พวกนักธุรกิจทั้งหลายเขามีนะฮะเขามีบ้านเขามีแฟลตมีอะไรอยู่
แต่ว่าคนไทยที่กลับมาต่อให้ลักลอบทำงานที่ต่างประเทศ
เขาก็มีแหล่งที่อยู่นะคะอาจารย์เมื่อกลับมาถึงบ้านเรา

แต่ว่าเขาต้องไปกักกันไงฮะ
คือการกักกันไม่ใช่ว่าไปติดคุกนะครับอันนี้ขอ

มีการเฝ้าดูอาการซึ่งมีสังเกตดูจากภาพที่ออกมา
บางทีเขาก็มีการใส่หน้ากากออกมาเดินเล่นกันได้
อาจารย์เอาอย่างนี้คือคำถามนี้จริงฉันไม่ควรจะถามอาจารย์
เพราะมันเป็นคำถามแบบปัจเจกคือแต่ละคนเลย
คือบางคนไปเที่ยวในพื้นที่เสี่ยงกลับมา
อยู่ในภาวะที่ทุกคนก็เข้าใจว่าอ้าวเขาต้องรับผิดชอบตัวเอง

แต่ที่เราเห็นดราม่าอยู่ในโซเชียลมีเดียก็ไม่
คำถามคือคืออันนี้มันไม่สามารถจะบอกได้ว่าการ
การไม่มีศูนย์รวมที่รัฐเป็นคนดูแล

มันจะเวิร์คกว่าการที่มันจะดีกว่าการที่รัฐเป็นคนดูแลหรือเปล่าคะอาจารย์
อันนี้ได้มีการถกกันในสอทอไหมคะ?
ก็มีการคุยกันครับแต่ว่าสรุปสุดท้ายก็คือ
เป็นความไม่รับผิดชอบส่วนบุคคล
จริงแล้วเนี่ยนะฮะหลักเกณฑ์หลักการมีหมด

ซึ่งก็ไม่สามารถทำอะไรได้ถูกไหมคะ
มีกฎหมายนะครับมีตอนนี้คือตอนนี้

ที่ก็เห็นตัวอยู่ว่ามีใครบ้างที่บอกมีกฎหมาย
ทางการแพทย์เราไม่ชอบยุ่งอยู่กับเรื่อง

งั้นถ้าที่ฉันจะถามต้องถาม สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ไม่ใช่สตมด้วยแหละใช่ไหมคะต้องถาม
เดี๋ยวขยายความนิดนึงคุณหมอครับ
วันนี้ที่ประชุมกันก็พูดถึงในประเด็น
กรณีที่ให้ไปพักที่บ้านนะครับ ค่ะ
ตอนนี้จะมีกฎหมายและใช้บังคับใช้แล้วนะครับ
ตามพระราชบัญญัติของ กระทรวงสาธารณสุขเนี่ย ครับ

ก็คือจะมีการน่าจะมีการบูรณาการรายละเอียดร่วมกัน
ทั้งระดับจังหวัดก็ดีสาธารณสุขจังหวัดก็ดีนะครับ

แล้วก็อาศัยกำลังของทางตำรวจทหารในพื้นที่
ในการเข้าไปตรวจสอบ บุคคล
ซึ่ง เดินทางกลับจากประเทศกลุ่มเสี่ยงเหล่านี้
ว่าอยู่ในพื้นที่หรือเปล่ามีอาการยังไง
เท่าที่ผมฟังมาเป็นอย่างนั้นนะครับตอนนี้
อาจารย์คะสมมุติว่ากลับมาแล้วตรวจแล้วไม่ได้เป็น
ไปตรวจแล้วไม่ได้เป็นไม่ใช่ตรวจขาเข้าด้วยนะ
ไปตรวจหาเชื้อแล้วไม่ได้เป็น

ถ้าอย่างนั้นก็แปลว่าถ้าภายในสิบสี่วัน

แต่ไปตรวจแล้วไม่เป็นโควิดไม่มีเชื้อโควิด

อยู่บ้านครับจนกว่าจะครบสิบสี่วัน
ถ้าในระหว่าง สิบสี่ วันมีป่วยก็ต้องตรวจใหม่

อาจารย์บอกว่าคือยังไงมันต้องครบ
เพราะมันยังเป็นเกณฑ์เฉลี่ยอยู่สิบสี่วัน

ไม่ได้แปลว่าไปจนถึงกว่าจะครบสิบสี่วันคุณจะไม่เป็น

อันนี้เป็นข้อมูลพื้นฐานตั้งแต่ตอนแรกนะคะ

คำถามก็คือว่าแล้ววิธีปฏิบัติหลังจากนี้ต่อไปเนี่ย
เราใช้มาตรฐานในการปฏิบัติตัวแบบไหน
จะปล่อยให้เป็นของใครของมันจังหวัดใครจังหวัดมัน

หรือว่าตัวระบบมันต้องบีบเข้ามา

ไม่งั้นกลายเป็นว่าไปตามหาไปตาม
เอาผิดทีละคนหรือเปล่าสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะณตอนนี้นะคะยังยืนยันว่า
การระบาดของประเทศไทยเนี่ยยังอยู่ที่ระยะที่สองนะคะ

คือบอกแบบตรงไปตรงมาที่ฉันเคยเรียนกับอาจารย์ทวีในรายการนี่แหละ

มันจะเดินไปถึงตรงนั้นเนี่ยก็ไม่เป็นไร

แต่ทีนี้คำถามก็คือว่าอาจารย์

เถียงกันไฟแลบเลยค่ะอาจารย์

ถ้าเราไปถึงสามเราจะไหวไหมคะอาจารย์ค่ะ
เราเตรียมตัวถึงสามแล้วนะครับ

การที่อยู่ระยะสองเนี่ยเราก็เตรียมตัวสามอยู่แล้ว
นี่เตรียมตัวในระดับไหนระดับประเทศก็เตรียมตัวไปแล้ว
งั้นก็ต้องมีศูนย์บัญชาการทั้งที่ธรรมเนียบ
บัญชาการทั้งที่กระทรวงนะครับ
จังหวัดก็มีตั้งศูนย์บัญชาการของเขาเองนะของแต่แต่ละจังหวัด
ซึ่งเราจะเห็นว่าแต่ละจังหวัดจังหวัดที่ยังไม่ค่อยมีปัญหา
จังหวัดเล็กที่ไม่มีนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็เตรียมตัวไปแล้ว

อาจารย์แต่ว่าจังหวัดที่ได้เริ่มไปบ้างแล้ว
แล้วก็น่าจะเป็นจังหวัดที่ก็น่าจะมีความพร้อมอยู่หลายอย่างเนี่ยนะคะ
มันก็ยังมีเสียงเสียงบ่นคำถามให้ได้ยินเยอะเลยนะอาจารย์ค่ะ
ถ้าเผื่อทำงานในประเทศไทยถ้ากลัวเสียงบ่นเนี่ยไม่ต้องทำงาน

บ่นได้ครับ บ่นแล้วต้องทำนะครับไม่ใช่บ่นแล้วเดินหนีอาจารย์
คำถามคือว่าไม่ได้ดูแคลนนะคะดิฉันไม่ได้ดูแคลน
แต่คำถามคือว่าการที่ให้สังกัดของแต่ละจังหวัด
เป็นคนเตรียมมาตรฐานของแต่ละที่
ที่จะรับคนไทยที่เดินทางกลับมาคำถามคือว่า
พี่หมอคุณหมอคุณพยาบาลเนี่ยนะคะเขาพร้อมไหมที่จะรับ
สมมุติบางจังหวัดถ้าแบบโอ้โหคนสะสมเยอะ
แล้วเขาต้องรับแบบในรายจังหวัดในขณะที่บางจังหวัด
ไม่ได้มีอะไรมาเลยคนใหม่มาเลยน้อยเลยอย่างนี้
คือแล้วเราเกลี่ยกันไงอะคะ ผมถามแท้
ผมตอบแทนเขานะฮะที่หมอกับพยาบาลเนี่ยที่จะทำงานหนักคือ
คนที่ติดเชื้อแน่นอนที่เป็นผู้ป่วยเลย
อันนี้ถ้าเยอะเนี่ยเราทำงานหนักมาก
เพราะว่าเรารู้ว่าเชื้ออยู่ตรงนั้นแต่กลุ่มที่เขาเข้ามาจากเมืองนอกเนี่ย
เขายังไม่ป่วย แล้วถามว่าต้องป่วยทุกคนไหมไม่แน่นะครับ
แต่ส่วนใหญ่แล้วไม่ป่วยเพราะอันนี้เรามีตัวอย่างที่อู่ฮั่นที่เข้ามา๑๔๐กว่าคน
มีคนติดเชื้อรายเดียวและเป็นคนที่มีอาการน้อย
รายเดียวเท่านั้นเองหนึ่งในร้อยสี่สิบกว่าเพราะฉะนั้นเรารับมือได้เอ่อ
มีเป็นรูปแบบเลยนะที่จะต้องไปทำนะ
คือใช้แผนเดียวกัน ใช้แผนเดียวกันครับนะครับ
อาจารย์มั่นใจว่าทุกจังหวัดทันไหว ถ้าผมตอบผมก็ต้องตอบแทนเขาว่ามั่นใจ ครับ อ่า
อาจารย์ต้องตอบแบบมั่นใจสิคะ มั่นใจครับ
เพราะว่าดิฉันไม่ได้สัมภาษณ์รัฐมนตรีสาธารณสุขเอง
รองค่ะรองได้เข้าประชุมเนี่ยนะคะสิ่งที่ส่วนงานที่ประชุมกันที่ห่วงที่สุดคือเรื่องอะไร

สิ่งที่ห่วงที่สุดนะครับ เบื้องต้นเนี่ยเรามุ่งไปในกระบวนการทั้งหมดนะครับ
โดยทางผมทราบได้ว่าที่ประชุมเนี่ยได้มีการกำหนดกรอบ
เรามีการสกัดตั้งแต่ก่อนมา ก่อนมาเนี่ยชัดเจนมากก็คือ
ขณะนี้เนี่ย ที่ประชุมตกลงกันแล้วนะครับ
ท่านนายกมนตรีสั่งการแล้วก็คือในกลุ่มที่จะมีการยกเว้นวีซ่า
คือเดิมเข้ามาเพื่อการท่องเที่ยวในเมืองไทย
เราอยากให้เขามา ยกเว้นวีซ่าให้เพื่อมาเที่ยวในประเทศไทยได้
ในกลุ่มประเทศกลุ่มเสี่ยงก็จะมีอิตาลี อิราณ เกาหลีในกลุ่มนี้นะครับ

ตอนนี้ยกเลิกหมดแล้ว ต้องไปขอวีซ่าที่สถานทูตทั้งหมด
ซึ่งจะมีจีนไต้หวันอยู่ในกลุ่มนี้ด้วยทั้งหมดสิบแปดสัญชาติด้วยกันนะครับ
สรุปแล้วเนี่ยชาวต่างชาติที่จะเดินทางมาประเทศไทย
ต้องไปขอวีซ่าที่สถานทูตทั้งหมดเหตุผลเพราะอะไร
เพื่อจะต้องแสดงหลักฐานครับ
คุณต้องมีใบรับรองแพทย์ก่อนมายื่นขอวีซ่าไม่น้อยกว่า สาม วัน

เพื่อที่เอาหลักฐานตรงนี้นะครับมาสำแดงกับสถานทูต
สถานทูตรับรองให้แล้วถึงจะมาซื้อตั๋วเครื่องบินขึ้นเครื่องได้
เพราะอะไรทำไมสนามบินจะต้องรับผิดชอบเรื่องนี้
สายการบินเขาจะต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายนะ
ถ้าเกิดกลุ่มคนนี้เนี่ยหลุดเข้ามาแล้วมีอาการไข้
สายการบินรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดนะครับ
เพราะฉะนั้นในกระบวนการคัดกรองแบบนี้มันค่อนข้างชัด
แล้วนอกจากนั้นพอมาถึงสนามบินปุ๊บเนี่ย
ซึ่งมีการคัดกรองส่องหูอะไรต่างโดยควบคุมโรคเขานะฮะ
ผมคิดว่าความรัดกลุ่มมันเพิ่มมากขึ้น
แล้วก็ความเข้มข้นในการใช้มาตรการอย่างจริงจัง
มันมีความชัดเจนขึ้นตรงนี้นะครับคุณจอมขวัญ
อย่าเพิ่งทำหน้ามุ้ยทำไมทำดูเหมือนกังวล
ไม่กังวลแทนกังวลแทนลูกน้องท่านด้วยนั่นแหละ

หน้ากากอนามัยพอไหมคะ พอครับตอนนี้

พอเอามาเพิ่มอีกได้ก็ดีนะ
ตอนนี้เราขอเราได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงสาธารณสุข

ท่านจัดน้ำยาฆ่าเชื้อต่างมาให้หน้าตมเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอผ่านตมแล้วก็กดเช็ดมือตัวเองด้วยเพื่อความปลอดภัยนะครับ
ค่ะมีเหลือเยอะไหมคะเผื่อไปกดใส่ถุงกลับบ้าน

อาจารย์ค่ะวันนี้เนี่ยก็ไม่ใช่หน้าที่อาจารย์อีกแหละ

ก็คือเรื่องของการซื้อเจล ขององค์การเพศรัชกรรม
มีอะไรจะคุยให้ฟังไหมคะเผื่ออาจารย์คุยไลน์กลุ่มกันค่ะ
ผมผมขออนุญาตตอบว่าผมไม่ทราบ
เพราะว่าผมเป็นฝ่ายเทคนิคทางการแพทย์

ถามเอ่อเจลมันทำงานยังไงตอบได้
แต่ว่าก่อนที่จะมาถึงผมทำงานเนี่ยผมตอบไม่ได้
ได้ค่ะเห็นวันนี้โอ้โหในโซเชียลมีเดียนี่

ขออีกแบบขอใหม่อีกครั้งหนึ่ง
คือตกลงเจลแอลกอฮอล์ที่เราจะใช้ต้อง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป

พบว่า หกสิบสองถึงเจ็ดสิบสอง เนี่ยใช้ได้หมด
ยังพอได้อยู่หรอคะได้ครับอ่านะครับระหว่างหกสิบสองถึงเจ็ดเอ่อ
การที่มีแอลกอฮอลเปอร์เซ็นต์สูงมากๆเนี่ย
ถูมือแล้วมือจะเหี่ยวถูบ่อยแล้วมือเหี่ยวเลยนะ
เพราะว่าเปอร์เซ็นต์มันสูงเกินไป
แต่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นี่ก็ฆ่าฆ่าเชื้อได้แล้ว
ใช้แค่ประมาณห้าถึงสิบวิก็ฆ่าเชื้อได้แล้วนะครับ
ตกลงให้อยู่ในช่วงหกสิบสองถึงเจ็ดสิบสองเอาตามนี้นะคะ ได้ครับ
ส่วนทำไมกดแล้วเข้าไม่ได้เลยอันนี้อาจารย์ตอบแทนไม่ได้

ยิ่งถ้าสมมุติเราเจอลักษณะการระบาดมากกว่านี้

ค่อยช่วยกันหาข้อมูลค่อยช่วยกันถามนะคะ
อย่างนี้เบื้องต้นอย่างที่ทั้งสองท่านมาบอกล่าสุดนี้ก็คือว่า
เอาล่ะยังพอเป็นข้อมูลที่เรายังพอเตรียมตัวได้
แต่ส่วนเจลล้างมือเป็นยังไงเอาตัวใครตัวมันนะคะ
วันนี้สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อีกสักครู่ค่ะบันเทิงไทยรัฐวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ